เหตุการณ์แก๊งสาวทวงหนี้โหดที่เกิดขึ้นที่จังหวัดชนบุรีนะครับ

สองสาวที่อยู่ในคลิปที่เป็นผู้ทวงหนี้
แล้วก็ทั้งตบทั้งเตะทั้งต่อยผู้หญิงเนี่ยนะฮะ

แต่สองคนนี้ยืนยันนะครับบอกว่า
พวกเธอไม่ใช่เป็นเจ้าแม่เงินกู้
แล้วก็ไม่ใช่มีพฤติกรรมที่มีการทวงหนี้โหดแบบนี้
แต่ที่ทำลงไปแล้วก็ถูกเผยแพร่อยู่ในโลกโซเชียลเนี่ย

เรานำเสนอข่าวสารกันอย่างต่อเนื่อง
เพราะว่ามีคนเอามาแชร์กันในโลกโซเชียลนะครับ
แก๊งทวงหนี้โหดตบโชว์เย้ยกฎหมายชนบุรี
เพราะคลิปนี้ถูกโพสต์ลงในเฟซบุ๊คชื่อชุมพรนะครับ

เกิดขึ้นเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา
บริเวณริมชายหาดกระทิงลายจังหวัดชมบุรี
และผู้เสียหายเราก็ได้ไปพบกับเธอแล้ว

แล้วเธอก็เล่าเหตุการณ์ให้กับทีมข่าวได้ฟัง
ว่าเธอกับพี่สาวไปกู้ยืมเงิน
สองสาวคนนี้ที่เป็นเจ้าหนี้เนี่ย
กู้มา สามพัน บาท พี่สาวกู้มาอีก สามพัน บาท

โอ้โหดอกมันแพงเหลือหลายจริงนะครับ
โดยดอกเบี้ย หนึ่งพันห้าร้อย บาททุก สาม วันนะคุณคิดดู

สาวแก๊งทวงหนี้โหดทั้งสองคน
คือนางสาววนิชชาพาเป๋าปองสุกหรือว่าไฟล์อายุ สามสิบเอ็ด ปี
และนางสาวอุ่นเรือนขยันธรรมหรือว่าเปิ้ลอายุ สามสิบสาม ปี

ได้เดินทางเข้ามอบตัวกับตำรวจโรงพักบางละมุงจังหวัดชมบุรี

โดยนางสาวนิชาภาหรือว่าไฟล์
ได้ให้การนะครับบอกว่านางสาววารุณีซึ่งเป็นลูกหนี้เนี่ย
ได้ยืมเงินจำนวน หกพัน บาท
โดยมีเงื่อนไขว่าต้องจ่ายดอกเบี้ย หนึ่งพันห้าร้อย บาททุก สาม วัน
ซึ่งที่ผ่านมาตัวนางสาววารุณีลูกหนี้
ก็จ่ายดอกเบี้ยมาแล้ว สี่ถึงห้า ครั้ง
แต่ปรากฏว่าขาดส่งและก็ไม่ยอมรับโทรศัพท์
วันเกิดเหตุก็ไปพบลูกหนี้คนนี้
อยู่บริเวณริมชายหาดกระทิงลายโดยบังเอิญ
สองสาวเจ้าหนี้ก็เลยเข้าไปทวงถามเงินที่ยืมไป
และด้วยความโมโหครับบวกกับอารมณ์ชั่ววูบ
จึงลงมือทำร้ายร่างกายนางสาววารุณีครับ
ว่าเขาไม่มีแต่เขาโกหกว่าหนูกำลังโอนยืนอยู่หน้าตัวเอ

ลอด แล้วก็มีการท้าทายเราไหม มีค่ะเขาก็ส่ง

มาว่าอะไรนะเดี๋ยวให้เองแหละไม่พูดเยอะเขาหนูจำได้
อยากจะชี้แจงด้วยว่าหนูไม่ใช่เจ้าแม่เงินกู้ หนูไม่ใช่
แม่เงินกู้หนูไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวกับหนูไม่ได้ปล่อยเงินกู้อะค่ะมันเป็นแค่การยืมเงิน คือคนรู้จักกันค่ะ ก็อยากฝากขอโทษกับทุกคนว่า เสียเสียใจค่ะที่ว่ามันมีคลิปหลุดออกไปอย่างนั้นนะคะมันเลยทำให้สังคมมองไม่ดีว่าเป็นการทวงหนี้แบบโหดๆค่ะแต่มันเป็นแค่อารมณ์ชั่ววูบอะค่ะ

ตำรวจก็แจ้งหลายข้อหาคือร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น
ประกอบธุรกิจให้บริการสินเชื่อส่วนบุคคลโดยไม่ได้ขออนุญาต
ให้บุคคลอื่นยืมเงินโดยคิดดอกเบี้ยเกินกว่ากฎหมายกำหนด
แล้วก็ร่วมกันกระทำการทวงถามหนี้ในลักษณะคมคู่
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปสำหรับสองสาวเนี่ยนะครับ